ทั้งรถไฟ อากาศยานบขศกรมทางหลวง

ที่ได้รับผลกระทบจากพายุปะบึกนะครับ

ทั้งฝนลมแรงกันโชกน้ำท่วมฉับพลัน

ที่เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งนครศรีธรรมราช

ของสนามบินนครศรีธรรมราช
และสุราษฎร์ธานีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
หลังจากประเมินแล้วว่าเส้นทางพายุ
กระทบกับการบินอากาศยาน

ในการเดินทางของประชาชน
ตามมาด้วยประกาศหยุดเดินรถบขส.
ในเส้นทางนครศรีธรรมราชกรุงเทพ

หลังจากถนน สี่ศูนย์หนึ่ง นครศรีธรรมราช

และเส้นทาง หนึ่งแปดสี่สาม นครศรีธรรมราช

รวมทั้งทางผ่านอย่างนครศรีธรรมราช

จนไม่สามารถเปิดการเดินรถได้ตามปกติ

จัดเตรียมรองรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ

จำนวน สิบแปด เที่ยว รองรับผู้โดยสาร เจ็ดร้อยยี่สิบ คน
เส้นทางกระบี่กรุงเทพจำนวน ยี่สิบสาม เที่ยว รองรับผู้โดยสาร เก้าร้อยยี่สิบ คน
เส้นทางหาดใหญ่กรุงเทพจำนวน ยี่สิบสาม เที่ยว เส้นทางภูเก็ตกรุงเทพจำนวน สามสิบสาม เที่ยว
ส่วนรถหมวดสามเส้นทางนครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ยี่สิบหก เที่ยว รองรับผู้โดยสาร สี่ร้อยห้าสิบ คน
สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต ยี่สิบหก เที่ยว รองรับผู้โดยสารได้ แปดร้อย คน
และเส้นทางกระบี่สุราษฎร์ธานี สิบสอง เที่ยว รองรับผู้โดยสาร สี่ร้อยแปดสิบ คน
นอกจากนี้จัดเตรียมรถโดยสารไม่ประจำทางอีก สิบ คัน รองรับผู้โดยสาร สี่ร้อยห้าสิบ คน
และรถตู้หมวดสามจำนวนสิบคันรองรับผู้โดยสารจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบคน
ส่วนการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีการประเมินจุดเสี่ยงกรณีเกิดน้ำท่วมสูง
จนไม่สามารถเปิดเดินรถได้ตามปกติในเส้นทางที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากพายุปาบึก
ได้แก่เส้นทางในช่วงระหว่างชุมทางเขาขุมทองนครศรีธรรมราช
โดยการรถไฟจะเดินขบวนรถสายนครศรีธรรมราชถึงแค่สถานีชุมทางทุ่งสง
และจัดรถยนต์ขนถ่ายผู้โดยสารจนถึงปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช
ขณะที่กรมทางหลวงได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการส่วนหน้าและศูนย์ปฏิบัติการในพื้นที่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และจังหวัดระนอง
โดยได้มอบหมายให้สำนักงานทางหลวงที่ สิบหก ที่นครศรีธรรมราชเป็นศูนย์อำนวยการส่วนหน้ามีหน้าที่สั่งการแก้ไขและบริหารจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินจนกว่าเหตุการณ์จะยุติ
รวมทั้งให้แขวงทางหลวงในพื้นที่เกี่ยวข้องเป็นศูนย์ปฏิบัติการ
เพื่อให้เตรียมความพร้อมทั้งอุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องจักร และบุคลากร
ในการอำนวยความสะดวกด้านจราจร
ตลอดจนให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยทุกกรณี
และหน่วยงานอื่นตามการร้องขอตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน